คือใกล้วันแม่ก็มีหลากหลายความรู้สึกนะคะของคนเป็นแม่นะคะ
อีกหนึ่งความรู้สึกก็คือความรู้สึกของแม่คนนี้ค่ะ
อันนี้ก็ยิ้มแก้มปริเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้วันแม่โรงเรียนเขาจะจัดกิจกรรม
ไหว้แม่กันนะคะแล้วก็มีการประกวดกันต่าง
ปรากฏว่ามีคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากในโลกออนไลน์
เด็กอายุสี่ขวบคุณผู้ชมค่ะท่องกรอนวันแม่คล่องมากเลยค่ะ
ไปฟังกันหน่อยค่ะ แม่คือพระผู้สร้างให้กำเนิด ผู้ประเสริฐก่อเกิดลูกปลูกความฝัน
ถักทอรักฟูมฟักเนิ่นนานวัน จนลูกนั้นเติบใหญ่จนได้ดี เป็นดั่งเทียนยอมเผาตนจนมอดไหม้ยังแสงให้ลูกเห็นทางไม่ห่างหนี แสงอาทิตย์ส่องทางเดินเนิ่นนานปี บารดานี้ส่องสว่างทางชีวา
โอ้โห โอ้โหสุดยอดลูก

อันนี้คือมาจากความจำล้วน

แล้วก็พูดชัดถ้อยชัดคำแบบท่องแบบเป๊ะเลยนะคะ ครับ
คือสี่ขวบนี่เรายังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
อย่าถามผมนะว่าผมทำอะไรอยู่สี่ขวบเลยผมตอบไม่ได้

เพราะนี่คือกรอนวันแม่ที่ยาวมากเลยด้วย
แล้วน้องท่องแบบฉะฉานไม่ตกไม่หล่นเลยค่ะ
คุณสุติมาประเสริฐค่ะคุณแม่ปุ๋ม

อยู่อนุบาลสองโรงเรียนกิติยาจังหวัดมหาสารคาม
คือเพราะอะไรคุณแม่เป็นครูภาษาไทย

แล้วเขาบอกว่าคุณแม่ก็จะสอนน้อง
น้องอ่านแล้วก็ฝึกอ่านทุกคืนจนคล่อง
วันนี้โรงเรียนมีการประกวดท่องกรอนวันแม่
น้องก็เลยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอนุบาลสองของโรงเรียนด้วย
โอ้นี่คือคุณแม่บอกเป็นของขวัญวันแม่ที่ดีมากๆเลย
โลกออนไลน์ก็ชื่นชมกันมากเพราะน้องพูดชัด
บางคนก็เรียกน้องว่าสุนทรผู้ตัวน้อย
บางคนก็ชื่นชมบอกจำเก่งจริงเก็บเอาไว้ดูตอนโตค่ะ
มันช่วงโควิดด้วยค่ะยังยังไม่ได้ค่อยมีกิจกรรม
นอกจากจะร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียน
เต้นประกอบเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ ยัง

คุณแม่ช่วยฝึกค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะ

แม่คือพระผู้สร้างให้กำเนิด
ผู้ประเสริฐก่อเกิดลูกสู่ความฝัน
หากเขารักฟูมฟักเนิ่นนานวัน
จนลูกนั้นเติบใหญ่จนได้ดี
เป็นดังเทียนยอมเผาตนจนมอดไหม้
ยังแสงให้ลูกเห็น โอ้โห

เก่งจริงลูกเก่งจริง

เขาได้รางวัลชนะเลิศระดับอนุบาลสองนะ นะ ครับ